มาต่อกันที่นักแสดงหนุ่มหน้าใหม่อย่างจินจินนะนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราได้เห็นผลงานผ่านทางหน้าจอของเขาหลายต่อหลายครั้ง
ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจะเตรียมขึ้นแท่นพระเอกหน้าใหม่ของวิกหมอชิดซะแล้วค่ะ
คุ้นตามมาพักใหญ่ดูเหมือนว่าดูเหมือนว่าฝีมือการแสดงของหนุ่มหน้าใสจินจินนะ
จะเข้าตาผู้ใหญ่วิกหมอชิดอยู่ไม่น้อยค่ะ แววมาว่าเตรียมป้อนงานละครให้นักแสดงหนุ่มโชว์ฝีมือผ่านจออีกสองเรื่องด้วยกัน
ล่าสุดเจ้าตัวมาเยือนไทยรัฐทีวีเพื่อประชาสัมพันธ์เทศกาลนวัดศิลป์นานาชาติ สองพัน
ซึ่งเป็นงานที่รวบรวมงานหัตถศิลป์สมัยใหม่จากฝีมือและมันสมองของคนไทย
พร้อมเชิญชวนให้ประชาชนที่สนใจไปร่วมชมและอุดหนุนผลงานกันได้ที่ไบเทคบางนา
ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสาม มีนาคมนี้ค่ะ
พร้อมกับอัปเดตผลงานนะคะว่ากำลังถ่ายทำละครอยู่สองเรื่อง
โดยนักแสดงหนุ่มปฏิเสธว่าเจ้าตัวไม่ใช่นักแสดงลูกรักคนใหม่ของวิกหมอชิตแต่อย่างใด
ถึงแม้จะมีงานละครออกมาอย่างต่อเนื่อง
โดยมองว่าเป็นโอกาสที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นให้
ซึ่งเจ้าตัวก็มุ่งมั่นจะพัฒนาฝีมือการแสดงให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ จากคนละโลกนี่ก็จะมีครับก็จะมี
ดีขึ้นจากยอดมนุษย์ดาบเทวดาครับเห็นพัฒนาการของเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจครับแต่ว่าก็ยังต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆอยู่ดีครับต้องฝึกฝนอยู่ดีครับแต่ว่ามีพัฒนาการอย่างแน่นอนครับกังวลเรื่องเข้าถึงบทตัวละครเนี่ยแหละครับก็อยากจะเล่นเรื่องไหนก็อยากจะให้เป็น character นั้นๆให้มันตรงกับ character ก็ ก็ดีใจครับถือว่าได้รับโอกาสครับแต่ว่าเรื่องได้เยอะกว่าคนอื่นอันนี้ก็อันนี้ผมก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วถามว่าได้รับโอกาสแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ